เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ที่จังหวัดลำปางชาวบ้านฮือหาเมื่อพระนำมันมือเสือ
เข้าพิธีบวงสวงงานนี้ชาวบ้านพากันส่องตัวเลขทันที
ไปกันที่วัดม่อนผ้าขาวบ้านฉันพัฒนาหมู่เก้า
ตำบลโป้งเต่าอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ที่นี่มีพิธีบวงสวงเทองค์พระเจ้าทิพย์ขนาดใหญ่
งานนี้มีนักบุญเข้าร่วมพิธีมากกว่า ห้าร้อย คน
ต่อมาพระประชาเจ้าอาวาสวัดบ้านร่องเห็ดอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ได้นำมันสำปะหลังยักษ์แปลกประหลาดขนาดใหญ่หนักประมาณสิบกิโลกรัม
เรียกว่ามันตีนพระเจ้าหรือมันมือเสือ
มาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งมันนี้ชาวบ้านได้ไปขุดมาและมอบให้กับทางวัด
งานนี้ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างพากันตีเป็นเลข๕
ส่วนชาวบ้านที่นี่เขาพากันไปขอโชคจอมปลวกสุดแปลก
รูปทรงดูคล้ายช้างนั่งคุกเข่าไหว้พระเหมือนขนาดไหน

จอมปลวกสุดแปลกที่ว่านี้
มีรูปทรงดูคล้ายช้างนั่งคุกเข่าชูงวงไหว้พระ
โผล่อยู่ในพื้นที่บ้านไผ่หมู่แปด
ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งก็มีกลุ่มชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภ
พร้อมทั้งส่องหาเลขเด็ดกันตามความเชื่อ
โดยป้าแววผู้พบเห็นจอมปลวกแปลกเป็นคนแรก
เขาเล่าว่ามาเห็นจอมปลวกนี้โดยบังเอิญ
เมื่อเดินมาดูใกล้ตอนแรกก็รู้สึกว่าคล้ายพญานาค
แถมยังเห็นตัวเลขโผล่มา สองถึงสาม ตัว
จึงนำไปเสี่ยงโชคเมื่องวดที่ผ่านมา
ซึ่งก็ปรากฏว่าถูกรางวัลสมใจ
หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้แวะมาที่นี่อีก
จนกระทั่งมาคราวนี้ก็พบว่า
จอมปลวกมีความสูงเพิ่มขึ้นและรูปร่างก็เปลี่ยนไป
จนดูคล้ายกับช้างนั่งคุกเข่าชูงวงไหว้พระ
ซึ่งในงวดนี้ก็เห็นตัวเลขโผล่มา สองถึงสาม ตัว
และมั่นใจว่าจะได้รับโชคลาภอีกครั้ง
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล